เรื่องราวของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับพาไปที่จังหวัดสระบุรีไปดูจากภาพของกล้องวงจรปิดที่จับภาพที่แสนจะหวาดเสียวนี้เอาไว้ได้ครับ
คุณครับชนไปเต็มๆเลยนะครับเหตุเกิดที่บริเวณถนนสายวัฒนธรรมสระบุรีปากบางเชื่อมต่ออำเภอเสาไห้หมู่สองตำบลศาลารีไทยจังหวัดสระบุรีชนแบบเต็มๆไปเลยคือรถจักรยานยนต์เขาก็ขับด้านข้างมาดีๆนะครับกับไอ้ลูกศรสีเขียวที่เรามาร์ค
เอาไว้แล้วคุณสังเกตไอ้ลูกศรสีแดงก็คือรถเก๋งที่เขามาด้านหลัง

อยู่มัน มันออก ออกไปไหลทางแล้วก็ไปชนมอเตอร์ไซค์เฉยเลยทั้งที่ตอนแรกก็ขับตรงมาดี

คือชนไปเต็มเต็มแบบนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยฮะดูสิครับคือเขาปั่นจักรยานมาอยู่ดีอะครับ
แล้วเนี่ยสุดท้ายเก๋งไปเสยท้ายเขาแบบนี้เลยอะครับ ไปดูผู้บาดเจ็บนะครับ คนที่ขับขี่จักรยานมาก็คือเป็นหญิงวัย ห้าสิบเก้า ปี
คุณป้าดูครับอาการเธอนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับเพราะว่าเก๋งคันนั้นที่ชนท้ายไปเนี่ยคุณคิดดูแล้วกันจักรยานไปทางคนไปทางเลยครับ
ส่วนรถเก๋งเอาละยังไงซะชนแล้วเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะก็ จอดแล้วก็รอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาซึ่ง ก็พบว่าภายในรถเก๋งเนี่ยมีคนนั่งมากันอยู่สามคน ค่ะ อืม
ชายสองหญิงหนึ่งคือเขาคาดการณ์กันว่าไอ้จังหวะที่ชนเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าความประมาทคืออาจจะหยอกล้อเล่นกันหรือคนขับก้มเก็บอะไรสักอย่างจนไม่สามารถควบคุมรถให้ไปในทางตรงได้จนรถเนี่ยมันเอ็นไปบนบริเวณไหลทางจนชนกับจักรยานคันนี้
ฐานเฉลยินที่สำรวจนะครับจะติดตามของอาการของขนู๊ป้านะครับซึ่งถ้ามีอาการสาหัสแล้วก็รักษาตัวเด็กเกินอีกกว่า๒๐วันแล้วละก็จะยังเนินกันเพิ่มเติมข้อหาก้อไปอีกคือขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นรับประเจ็บสาหัสแล้วก็มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน๓ปีปรับไม่เกิน๖๐๐๐บาทหรือทั้งปับ